เมื่อเช้านี้มันก็มีข่าวที่ชาวบ้านที่บุรีรำเขาฮือฮา
เขาบอกว่าเขาไปเจอพญานาคพอบอกให้ชูคอ
ก็โผล่ขึ้นมาพญานาคนี้ไม่ได้ตัวใหญ่โตนะคะแต่ทีนี้เราทีม
ผู้เชี่ยวชาญมาว่าเอ๊ะที่ชาวบ้านเขาบอกว่านี่คือพญานาค

วันนี้มีคำตอบมาให้แต่ว่าก่อนอื่นอยากให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้
ที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นพญานาคกันก่อนค่ะ
นี่คุณผู้ ชม แต่นี่ไงคือชาวบ้านเขาเชื่อว่าเนี่ยคือพญานาคแล้วเขาแบบดีใจสาธุกันทั่วเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่านอกจากที่เห็นแล้วเนี่ยนะเวลาที่คนเขาบอกว่าโผล่ขึ้นมานะชูคอหน่อยชูคอคุณมันเหมือนงูนะ อ๋อเนี่ยเนี่ย
ทุกคนหน่อยคือเหมือนกับพญานาคก็เนี่ยชูขึ้นมาแบบเนี้ยค่ะคนก็เลยเฮกันซึ่งที่ชาวบ้านเขาเชื่อเนี่ยนะคะว่าเป็นพญานาคเนี่ยอยู่ในสระในสระน้ำวัดบ้านโคกสะอาดที่หมู่แปดตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำค่ะพอเขาถ่ายคลิปนี้มาแชร์คนก็อุ้ยตะลึงเลยค่ะคนที่แชร์ต่อก็กดสาธุเก้าเก้าก
พิธีที่เขาที่เขาคือหาเพราะว่าอะไรเหมือนกับธรรมตามคำสั่งได้บอกให้ชูคอขึ้นก็มีการชูคอขึ้นเหนือน้ำทีนี้ค่ะชาวบ้านเขาก็ไปขอโชคขอลาบและแน่นอนเขาก็อยากถูกลาบอยากถูกโชครางวัลใหญ่เนี่ยนะคะแต่ดิฉันก็ไม่รู้แหละว่าแต่ละคนไปตีความเป็นอะไรแล้วไปซื้อเป็นอะไรยังไงกันบ้างแต่ที่แน่ทีมข่าวไทย
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวุฒิทักษิณธรรมเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาสัตววิทยาที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ไปถามอาจารย์เอาคลิปนี้แหละให้อาจารย์ดูอาจารย์ขานี่มันเออใช่พญานาคแบบที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันไหมอาจารย์ก็บอกว่าอ๋อที่ชาวบ้านเขาคิดว่าเป็นพญานาคที่ปรากฏในคลิปเนี่ยจริงๆแล้วมันคืองู งู สายรุ้งลายขีดอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมด้วยนะคะว่างูสายรุ้งลายขีดเนี่ยเป็นงูน้ำ อื ม

มันก็โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ ใช่แล้วไหนบอกว่ามีนิสัยรักสงบไงอาจารย์ก็เลยบอกว่าอ๋อคือที่เห็นว่าชูคอมาเหมือนกับจะหยอกล้อจะเล่นกับคนเนี่ย คืองูตัวนี้น่าจะโผล่ขึ้นมาหายใจแล้วที่เห็นว่าไม่กลัวคนเนี่ยอาจารย์พยายามอธิบายนะสัตว์ก็เหมือนกับคนมีนิสัยแตกต่างเหมือนโผล่ขึ้นมาตามเรียกอะ กันไปแล้วตัวเนี้ยอาจารย์ก็เข้าใจว่าน่าจะคุ้นชินกับคนเพราะว่าไม่มีใครไปทำร้ายเขาไงเพราะฉะนั้นเวลาที่แบบคนส่งเสียงเหมือนกับเขาก็ไม่กลัวคน
ชูคอขึ้นมา นี่เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะคะที่อาจารย์ดรวุฒิบอกแล้วว่าคืองูสายรุ้งลายขีดนะคะ อืม คือด้วยความที่เห็นตอนกลางคืนบางทีอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ แล้วส่วนหนึ่งก็เป็นความเชื่อของคนด้วยแหละเพราะว่าความเชื่อของคนเนี่ยคือเขาเชื่อว่าพญานาคเนี่ยอาจจะไม่ได้โผล่มาในรูปแบบที่แบบตัวใหญ่โตมีเกล็ดสีเขียวคือในรูปแบบนี้ชาวบ้านเขาก็เชื่อแบบนั้น เพราะว่าจริงๆพญานาคก็ก็คือเป็นสัตว์จำพวกงู